ครับ อ่า เราไปไหนกันต่อดีคะ เออไปนี่ไหมอากาศเริ่มหนาวแบบนี้แล้ว
หาอะไร กินแก้หนาว เออ ครับ อะ หนาวหนาวแบบนี้นะเมื่อวานเราอ่านให้ฟังไปแล้วดีค่ะ
ว่าชาวบ้านชาวอีสานเขาจะไปหาหนูนามาทำอาหารกันเพราะว่า
ภูมิปัญญาเขาบอกว่าหนูนาหน้าหนาวเนี่ยผิวหนังเนี่ย
มันจะมีไขมันมันจะมีไขมันแก้หนาวได้
ก็เลยมีเมนูนี้ครับ หนูนาอบโอ่งฮะ ครับโอ้
คือหน้าตาของเมนูเด็ดนี้นะครับหนูนาอบโอ่งนะครับ
ก็จะเป็นแบบนี้ฮะหมักเครื่องเทศจนหอมเข้าเนื้อ
แล้วก็อบในโอ่งควันฉุยทีเดียว
เจ้าของธุรกิจนี้จะเล่าให้ฟังนะฮะคนทำมาหากินเขาคิดกันแบบนี้ นะฮะ
นายสมพงศ์สอนตะคุอายุสามสิบปีชาวอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
เป็นนุ่มโรงงานอยู่หลายปีก็เลยลาออกมาเปิดฟาร์มเลี้ยงหนูนา
ชื่อฟาร์มหนูนาน้องมังกร แ ล้วก็ต่อยอดธุรกิจชำแหละครับ
ขายเป็นเนื้อหนูนาสดออนไลน์ ขายออนไลน์โอ้โห เนี่ยเขาแพ็คอย่างดีนะ
ขายอย่างกับเนื้อไก่เลยนะฮะ ครับ บรรยากาศอย่างดีเลย
แล้วก็เปิดร้านทำเมนูหนูนาอบโอ่งขายอยู่ริมถนนสายสีคิ้วปักธงชัย
ปากทางเข้าบ้านพยอมนะครับขายดีด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าหนาวแบบนี้เราก็หมดทุกวัน ยี่สิบ สามสิบ ตัวหมดครับ
แต่ละวันนะครับต้องตื่นเช้าเพื่อชำแหละนะฮะถอนขนหนูนา
เพื่อแบ่งขายนะครับเป็นหนูนาสดขายตามออเดอร์นะครับ
ที่สั่งมาจากออนไลน์แล้วก็หมักไว้เพื่อทำหนูนาอบโอ่ง
เขาบอกว่าจะให้ข้าวเหนือมาต้องหมักคืนนึงเลย

ถูกต้องครับพี่สมพงศ์บอกว่าเห็นพี่ที่นับถือกันเนี่ย
ทำฟาร์มหนูนาแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จก็เลยเอาบ้าง ครับ
ลาออกมาทำฟาร์ม ลงทุนครั้งแรก หกถึงเจ็ดหมื่น บาท
จากที่มีพ่อพันธุ์เก้าสิบคู่ตอนนั้นเริ่มลงทุนนะ
ตอนนี้มีกว่าสามร้อยตัวแล้วนะครับแล้วก็ขยายฟาร์มเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง
ทำระบบน้ำหยดครับจึงไม่ต้องเติมน้ำบ่อย
ให้อาหารมันแค่วันละครั้งวันละมื้อช่วงเย็นมื้อเดียวเท่านั้นนะครับ
แล้วก็เลยมีเวลาว่างไปทำอย่างอื่นดูนะดูวิธีคิดคนจะรวย นะฮะ อ่าฮะ
หลังจากที่หนูนาโตเต็มที่ครับก็เริ่มขายนะฮะ
มีทั้งขายพ่อพันธุ์ นะครับที่คัดเลือกให้เป็นอย่างดีขายคู่ละหกร้อยนะครับครับ
ส่วนหนูนาชำแหละแพ็คอย่างดีที่คุณบุ๊กเห็นไปเนี่ย นะ อ่าฮะ

เท่าไหร่คะ สองร้อยห้าสิบ

ส่วนหนูนาอบโอ่งเนี่ยมีหลายขนาดหลายราคาแล้วแต่ตัว
ร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยแปดสิบนะฮะตัวใหญ่สุดในร้อยแปดสิบ

รวมยอดขายให้ฟังไหมที่ทำธุรกิจหลายอย่างที่แบบคนจะรวยเขาคิดกัน
แล้วเห็นอีกอย่างเขาขายทางเฟสขายทางออนไลน์ด้วยนะ
นี่ไงถ้ารวมนะหนูนาสดผ่านเฟสฟาร์มหนูนาน้องมังกร
ขายพ่อพันธุ์ขายหนูนาอบโอ่ง
โอ๊ย วันละนะครับ ห้าถึงเจ็ดพัน บาทครับ
โอ้โห ห้าถึงเจ็ดพันบาทดูคนจะรวยเขาคิดนะฮะ
เขาบอกว่าดีกว่าทำงานโรงงานเป็นไหนทีเดียว
ดีกว่าเยอะมากเลยค่ะแต่ชอบทานนี่หนู
แต่อันนี้ดูสะอาดดูสะอาดดี
ผมไม่ทันหนูจำผิดคนแล้ว